ดูเรื่องของหินที่มีรูปร่างคล้ายกับเสียญพญานาคบ้างดีกว่า
เขาบอกว่ามันเหมือนเหมือนเหมือนขนาดไหนไปดูกันเลยฮะ
เอาดูก่อนดูหินก้อนนี้
คือถ้ากวาดสายตาขึ้นไปคุณผู้ชมฮะ
มันเหมือนแบบเป็นหินลูกล่างที่แบบ
แปลกประหลาดเตะตาดังเป๊ะเลย
ดูเอาดิเหมือนหัวงูไหม
เหมือน เหมือนหัวงูเลยเนี่ยเหมือนหัวงู

ไม่ได้แค่เหมือนอย่างเดียว

คนดูทั้งประเทศเขารู้แล้วผมเป็นคนแบบไหน แต่ อ๋อเขารู้นานแล้ว

ไปดูหินก้อนนี้ อ่าดูอยู่
มันเหมือนกับสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนมุ่งหน้าไป

เขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้คือ

เขาบอกว่าพบหินที่ลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาค

พอดีได้ไปทำงานขุดหน้าดินในพื้นที่ดังกล่าว
และไปพบกับหินรูปร่างแปลกเนี่ย
ก็เลยสอบถามชาวบ้านระแวกนั้น
ปรากฏว่าแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้มีเรื่องเล่าว่าเป็นพื้นที่

นี่โปรแกรมโครงการใหญ่เลยนะ

มันเริ่มเข้าเขาแล้วนะ เออใช่ใช่
เป็นเหมือนกับเมืองที่แบบว่าคนปกติทั่วไปเข้าไม่ได้อะ

ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้คอมเมนต์เพียบเลย

บางคนถามต่อตรงไหนอะไรยังไง
ขอพิกัดแบบชัดเลยได้ไหม

โอ้โหเหมือนตำนงตำนานที่เราขานกันเอาไว้เลย
ทำเป็นเล่นนะถ้าขุดไปเรื่อยแล้วก็ไล่ดูไปเนี่ย
มันอาจจะเจอรูปร่างลักษณะที่เหมือนกับเป็นลำตัวบ้าง
เป็นหางบ้างก็เป็นไปได้เหมือนกัน